ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

ที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับชีวิตน้องสาวคนเล็กของบ้านหลังนี้ครับ

เพราะว่าเธอและสามีนี้ต่างทำมาหากินด้วยกันทั้งคู่
แต่แล้ววันหนึ่งครับมรสุมชีวิต

พ่อแม่และพี่สาวต้องล้มป่วย
จนทำงานต่อไปไม่ได้
น้องสาวและสามีจึงต้องย้ายกลับมาดูแลคนข้างหลัง
ด้วยต้นทุนแบบติดลบ
เพราะมีคนให้ดูแลเพิ่มถึงห้าชีวิต
เราไปชมเรื่องราวชีวิตของคนที่มาสู้ชีวิตในวันนี้ครับ
จากจังหวัดชายนาฏพร้อมกันเลยครับ
ทุกวันนี้ก็ลำบากมากนะคะเพราะว่า
ที่บ้านไม่มีใครทำงานได้เลย

พี่สาวป่วยเป็นโรคทาลัสซีเมีย

แต่พ่อเขาไม่รู้เรื่องแล้วเขาชะลามากหลงลืมหมดแล้ว

เพราะว่าแฟนพี่เขาทำงานทุกวันทำงานคนเดียว
ตอนเขาเริ่มป่วยเขาจะปวดหลังเพราะว่าเขาแบกปุ๋ยหนัก
ถ้าขาดไปก็คงจะลำบากมากๆเลย
ชื่อนางสาวคณิตถาชินพยอม
ชื่อเล่นชื่อเอ อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
ทุกวันนี้พี่ก็ขายของขายลูกชิ้นอยู่ค่ะ
รายได้ไม่ดีหรอกเพราะว่าลงทุนก็สองร้อยกว่าบาทขาย
วันหนึ่งบางทีก็ขาดทุนบางทีก็ได้กำไร

แล้วถ้าพี่ขายของก็ต้องไปซื้อของอีก
เมื่อก่อนนี้เคยทำงานอยู่โรงงานที่สมุทรสาคร
พี่สาวป่วยพี่ก็ต้องกลับมาดูแลพ่อดูแลแม่พี่สาว
พี่ชื่อตาอายุสามสิบปี
ตอนแรกพี่ป่วยเป็นโรคทาราซิเมีย
แล้วตอนนี้กินยารักษาโรคเลือดทาราซิเมียนี่
แล้วก็มีเป็นเบาหวานแทรกซ้อนขึ้นมา
ตอนนี้พี่ป่วยมาได้หกปีแล้วค่ะ
เริ่มแรกมันปวดหัวมาก
แล้วแบบไม่มีแรงแล้ว

เริ่มแรกแค่ว่าไปให้เลือดเดือนละครั้ง

พี่ให้เลือดเกือบทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ให้บางครั้งอาจถึงสิบถุงเลยค่ะ

ตอนแรกคือว่าการรักษามีโอกาสหาย
คือว่าต้องใช้ยาแล้วยาตัวนี้มันแพงมาก
ประมาณหมื่นถึงสองหมื่นต่อครั้งนะคะ
พี่ไม่มีตังค์พี่ก็เลยไม่เลือกรักษาวิธีนี้
พี่ก็เลยแค่ว่าให้เลือดตามอาการไป
ปัจจุบันแม้กระทั่งลูกตัวเองพี่ยังดูแลแทบไม่ค่อยได้เลย

เราก็รู้สึกแบบว่าเหมือนตัวเองไร้ค่าที่แบบว่าช่วยอะไรครอบครัวไม่ได้เลยค่ะ
เมื่อก่อนเหมือนเขาก็ยังพอได้ทำนู่นทำนี่ได้
แต่พอมาช่วงหลังนี่หนักมากเลย
เพราะว่าต้องให้เลือดเดือนนึงประมาณ ห้าหกครั้งเลย

ถ้าเมื่อก่อนให้คือเขาจะอยู่ได้เป็นครึ่งเดือนเลยนะ
เหมือนเดิมแล้วปวดหัวเป็นอะไรเหมือนเดิมนอนอย่างเงี้ยจ้ะ มันไม่มีโอกาสที่จะเหมือนดีขึ้นเลย แม่ป่วย แม่เป็นเบาหวานความดัน
แกก็ปกติแกก็จะแบบเว้นหัวเป็นอะไรแบบนี้

มันก็เคยมีอาการแบบน็อกเบาหวานอะไรอย่างนี้
เขาไม่ค่อยสบายอย่างนี้พี่ก็ไปขายของ

ถ้าพี่ไม่ได้กลับมาดูวันนั้นแม่ก็อาจจะเสีย
ได้
คนในบ้านไม่ค่อยสบายเอกเขาพาไปหาหมอ
เขาก็ดูแลทั้งครอบครัวนั่นแหละ

เขาทำงานมาได้อะไรมาได้เขาก็ให้เมียเขา
รายได้หลักๆก็จะมาจากพี่เบิร์ตค่ะ
ส่วนผมก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปคือแบกปุ๋ยครับ

มันแบกปุ๋ยวันก็ร้อยลูกสองร้อยลูกเนี่ยร่างกายเราก็ไม่ไหว
ทำงานหนักนอนน้อยครับ

ทุกวันนี้ก็ลำบากมากนะคะเพราะว่า

บางทีตอนเช้าต้องกินข้าวกับน้ำปลาไปโรงเรียน
บางทีข้าวก็ไม่มีหุงต้องไปขอยืมเขามาหุงอย่างนี้

ท้อใจก็คือแบบทำไมชีวิตมันแบบลำบากมาก
เมื่อหกเดือนที่แล้วพี่ไป ตรวจ
กับหมอที่ไม่สบายไปค่ะ
หมอตรวจเจอว่าพี่เป็น วัณโรคไขกระดูกเพิ่มมาอีกโรคหนึ่ง

เพราะว่ามันเป็นโรคที่แบบว่ากินเลือด
อาการของโรคเลือดพี่มันก็กำเริบหนักกว่าเดิม
พี่แบบว่าท้อมาก
เหมือนแบบไม่อยากอยู่ไม่อยากแบบสู้ต่อไป
คือว่าเราอยู่เราก็จะทำให้คนอื่นลำบากมากกว่าเดิมค่ะ
ก็เคยน้อยใจว่า
เวลาไปร้านค้าอย่างนี้ไปซื้อกับข้าวอย่างนี้
ลูกก็บอกอยากกินนมพ่อก็ไม่มีตังค์
ทุกวันนี้ด้วยร่างกายของพี่ก็เป็นโรคเบาหวาน
คือเมื่อก่อนนี้แค่กินยาควบคุมอย่างเดียว
แต่เดี๋ยวนี้ต้องฉีดยาด้วย
ถ้าไม่ได้ฉีดยามันก็จะเป็นแบบมึนๆวูบๆ

เพราะว่าถ้าไม่ขายของวันนั้นก็จะไม่มีตังค์เข้าบ้านเลย
ยืนขายของมันจะแบบมึนหัววืบเหมือนจะล้ม
ก็เคยโทษตัวเองนะว่าเป็นเพราะพี่นี่แหละ
ว่าแบบเหมือนมาป่วยแล้วทำงานแบบให้พ่อกับแม่เหมือนเดิมไม่ได้อะ
ทุกวันนี้พี่ก็คิดว่า พี่ก็ทำดีที่สุดนะ
เพราะว่าพี่พยายามที่จะดูแลพวกเขาให้ดีที่สุด
ถึงแม้ว่ามันจะลำบาก

ให้พี่อยู่ลำบากอยู่คนเป็นคนสุดท้าย

ถ้ามีเงินสักก้อนนะพี่ก็จะเอาไว้รักษาพี่ตา

แล้วก็ถ้าเหลือพี่ก็จะเอามาต่อรถพ่วงขายของ
เพราะว่ามันจะดีกว่าขายอยู่กับที่

ตอนที่ไหนสงบ

ที่สลับสับเปลี่ยนกันมาบนเวทีเกมต่อชีวิตแห่งนี้นะครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวครับที่
มาพร้อมกับความยากจนแล้วยังไม่พอ
แต่ยังถูกโรคภัยไข้เจ็บนั้นเบียดเบียนทุกชีวิตในบ้านหลังนี้เลย

ครอบครัวจากจังหวัดชัยนาธคุณเออยู่ที่นี่แล้วครับสวัสดีครับ
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เอ๊กับพี่เบิร์ตทำงานอยู่ที่สมุทรสาครเหรอครับ

ทำงานเป็นโรงงานโรงงานปลากระป๋องค่ะ

ก็ยังพอมีรายได้ที่ส่งกลับมาบ้าง

แล้วทำไมถึงต้องเลิกทำที่นู่นแล้วกลับมาอยู่ชัยนาธล่ะครับ
ก็เพราะว่า แม่โทรไปบอกว่าแบบเหมือนพี่ป่วย
แล้วแม่ก็ไม่ค่อยจะดีก็ต้องกลับมาเลี้ยงลูก
เลี้ยงแม่แล้วก็พ่อหลานด้วยค่ะ

คือเป็นขั้นที่ว่าต้องฉีดยาเลย

พี่เป็นทาราซีเมียเป็นเบาหวาน
แล้วก็เป็นหมอตรวจเจออีกโรคหนึ่งคือวัณโรคไขกระดูก

ล่าสุดครับที่เข้ามานั่นก็คือโรควรรณโรคไขกระดูก
มาตรวจเจอโรคนี้นานหรือยังพี่ตา

เวลาที่เป็นแล้วพี่เป็นยังไงอาการ
ก็มันก็จะเพลียเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นจากที่เดิม
เพราะพี่เพียเป็นเพียอยู่แล้ว

ใช่ไม่มีแรงมากขึ้นเพลียมากกว่าเดิมอีก
วรรณโรคไขกระดูกเนี่ยเป็นโรคที่ไม่ได้ติดต่อนะ

แต่มันจะกินเลือดของของตัวเอง มันจะกินจนแห้งเลยนะ

ให้ค่ะให้บ่อยมากกว่าเดิมยิ่งขึ้น
จากเดิมที่พี่เคยเป็นแค่ทาราซีเมีย
พี่จะให้ประมาณเดือนละครั้งตามที่หมอนัด
พอพี่มาเจอโรควรรณโรคไขกระดูก
พี่ก็จะต้องให้เป็น

เปลี่ยนจากเดือนละครั้งเป็นทุกอาทิตย์
แล้วก็ต้องทานยาทานอะไรอยู่ตลอดใช่ไหมครับ?
ค่ะ ทานยามียาแบบ
มันก็มีแค่ยาบำรุงเลือดจากตัวเดียว
ผมเห็นนะในเรื่องราวชีวิตน่ะ
ที่เห็นพี่ตานอนดูลูกแต่งตัวไปโรงเรียน

ไม่มีประโยชน์อะไรกับ ครอบครัวเลย
แค่แค่ช่วยลูกแต่งตัวพี่ยังช่วยไม่ได้

แล้วก็เสียใจมากที่พี่ทำอะไรไม่ได้เลย
นอกจากนอนดูลูกที่แต่งตัว
เคยน้อยใจจนคิดที่คิดสั้นเลยเหรอครับ

พี่เคยน้อยใจจนแบบว่าคืออยากฆ่าตัวตาย
แล้วยังไงฮะแล้วอะไรมันมาสะกิดใจว่าเฮ้ยเราตายไม่ได้
พี่คิดอีกทีนึงคิดในทางกลับกันว่า
ถ้าเกิดว่าพี่ตายพี่ไปกระโดดทับตาย
พี่ก็ต้องเป็นภาระของน้องของพ่อของแม่อีก
เพราะว่าเขาจะต้องเอาเงินที่ดูแลครอบครัวอยู่
มาจัดงานศพพี่ จะทำให้ลำบาก
แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ก็คิดถึงลูกพี่ว่าลูกพี่ยังเล็ก
เราก็ยังพอดูเขาได้อยู่อะค่ะ อย่าดูเขาไป
จนกว่าพี่จะตายไป

มีพี่มีพี่สาวแล้วมีลูกแล้วมีเด็กแล้วยังต้องมี
ผู้ใหญ่ก็คือพ่อกับแม่เรา ค่ะ แม่เป็นไงบ้าง แม่เขา
ป่วยเป็นโรคเบาหวานความดัน บางทีก็ ทำอะไรไม่ไหวก็นอนปวดหัว เขาก็เคยน็อกเบาหวานด้วย แล้ว
พ่อล่ะลูกพ่อ พ่อเขาก็เป็นโรคชรา คือขาตาแต่มองไม่เห็นแล้ว เดิน
ไม่ค่อยไหวแล้ว เพราะฉะนั้นภาระหน้าที่หนักที่เห็นจะแข็งแรง
ที่สุดเลยก็จะต้องเป็นพี่เบิร์ต พี่เบิร์ตทำอะไรบ้างครับ แบก แบกปุ๋ยครับ
ปุ๋ย รับจ้างเขาแบกปุ๋ยเหรอฮะรายได้เป็นยังไง ครับ รับจ้างเขาแบกปุ๋ย
พี่เบิร์ต ก็รายได้ก็วันละสามร้อยผมก็
ไม่พอใช้ ก็หารับจ้างให้เขาเวลาเขาออกไปตัดไม้ครับ
ไปกับเขาเขาก็มาทวนไปตัดไม้ด้วย แล้วก็ฉีดยาด้วย เรียกว่าวันหนึ่ง
เบิร์ตก็แทบจะไม่ได้หยุดเลยเลยตอนนี้ ไม่ได้หยุดเลย
ครับ สงสารครอบครัวสงสารแม่สงสาร
พี่สาว แล้วก็ลูก แล้วก็หลาน แล้วก็เมียครับ สงสารเขา อยากให้เขา
มีดีกว่านี้ครับ เห็นบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง
เหรอครับที่ลูกกลับมา แล้วลูกอยากกินขนมเหรอ ลูกมาถามแล้วว่าไง ครับ

ขนมเห็นเพื่อนเขากินขนมดีดี
ก็เลยบอกลูกว่าลูกเดี๋ยวพ่อทำงาน
ได้เดี๋ยวพ่อเก็บตังค์แล้วจะซื้อขนมมาให้ลูกกิน อดทนไว้ก่อนนะลูก

กินข้าวกับน้ำปลากันบ่อยไหมครับ บ่อย บ่อยค่ะ
เวลาที่เอ๊ไปเปิดถังข้าวดูอะ และข้าวมันไม่เหลือติดอยู่ก้นถังเลย
รู้สึกยังไงบ้าง หนูก็รู้สึกว่า ต้องหาให้
ให้พ่อให้แม่กินให้ได้ ไม่ต้องไปยืมเขาก็เอา
กิดลูกอดข้าวบ่อยไหมลูก บ่อยอะ
กี่ขวบแล้วลูกเนี่ย แปดครับ แปดขวบ แล้ว
มีอะไรอยากจะบอกกับแม่ไหมลูก
แม่จ๋าหนูรักแม่นะ ครับ
ผมแม่ก็รักหนูนะลูก ให้เจอเลยนะแม่

จะอยู่กับหนูนานๆนะครับ
พี่ตาล่ะ ห่วงอะไรเด็กคนนี้บ้าง
ห่วงอนาคตการเรียนเขาแล้วก็แบบ
ว่าเขาเป็นเด็กที่แบบว่าเขาดื้อเขาสน
พี่กลัวเขาแบบสักวันหนึ่งเขาจะไปแบบ
เป็นเด็กไม่ดีอะไรแบบนี้เราเป็นห่วงเขามาก
ไม่เอานะลูก สัญญากับแม่นะ

แม่มีอะไรที่จะบอกกับลูกในครอบครัวบ้าง

วิกฤตของครอบครัวเราในตอนนี้คืออะไรเอ๊
คือ ไม่มีเงิน ที่แบบจะคอยเอาไว้รักษาพี่ตารักษาแม่
เพราะว่าไปค่าโรงพยาบาลไม่เสียก็จริงแต่ว่า

แล้วก็เด็กไปโรงเรียนบางทีก็ไม่มีเงินจะไปโรงเรียน

รถ ต่อพ่วงสักคันนึงเอาไว้ขายของมันจะดีกว่าอยู่กับที่ค่ะ
เพื่อจะช่วยพี่เบิร์ตอีกแรงหนึ่ง
พี่ขอเป็นกำลังใจให้นะเอ๊นะพี่เบิร์ตนะ

ยังไงยังมีลูกเล็กตาดำอยู่
พี่ตาแม่ฝากความห่วงใยไปถึงคุณพ่อด้วยนะ

พี่ตาก็เหมือนกันต้องสู้นะครับ
ขอให้มีปฏิหารและขอให้พี่ได้อยู่กับลูกไปนานนะพี่นะ

คุณผู้ชมครับเมื่อไหร่สองข้างนี้ต้องรับภาระหนักอึ้งขนาดนี้
ถ้าไม่ใช่เพราะว่าคำว่ากระตันยูกระตะเวทีแล้ว
ผมเชื่อครับว่าเอ๊และสามีก็คงจะหันหลังจากบ้านหลังนี้
จากคนแก่จากคนป่วยไปแล้ว
แต่นี่เพราะความสำนึกในบุญคุณของพ่อแม่และพี่สาว
ทำให้เธอสมัครมาในรายการในวันนี้นะครับ
เพื่อมาขอโอกาสให้ได้เดินต่อไปให้ได้
มาร่วมกันเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของคุณเอ๊ได้ผ่านวิกฤต
กับการตอบคำถามสี่ข้อในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ

แต่เด็กที่มานี่ส่วนใหญ่บอกครูประจำชั้นดุหมดเลยนะ
ไม่เคยดุ อ่าอยู่